เอาล่ะเรื่องดีเรื่องแปลกยังมีอีกนะครับ
ไปดูเรื่องของหนี้กันหน่อย

จับงูก็จับจับลิงก็จับเมื่อวานนี้
เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งหน้าที่
ที่เป็นภารกิจระดับโลกเลยทีเดียว

เอาล่ะเตรียมที่จะขึ้นยาน

ต้องทำหน้าที่ระดับชาติในการแบบ
เห็นแล้วนึกถึงหนังอามาเก็ตดอน
เดี๋ยวสิคุณเฉลยก่อนเขาทำอะไร
นี่เขาไม่ได้ไปกู้ลงกู้โลก

ไม่ใช่เหรอหรือแต่งตัวเหมือนมนุษย์อวกาศ
เขาไปกำจัด รัง ต่อครับไม้เท้าสะบัดมา

เป็นหน่วยกู้ภัยระแหงอปพรเทศบาลเมืองตากครับ
มาพร้อมกับชุดกำจัดรังต่อหัวเสือ

ไม่ใช่ที่ฉีดกำจัดกลิ่นแต่อย่างใด
แต่มันเป็นการเป็นฉีดแบบกันยุง
เขาได้รับการร้องขอจากชาวบ้านในพื้นที่

ให้มาช่วยกันกำจัดรังต่อหัวเสือหน่อย
มันมาสร้างรังอยู่ในห้องโถงบนบ้านชั้น๒
ซึ่งเป็นบ้านไม้สักเรือนเก่านะครับ
ไปเจอตอนแรกนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เอาละงี้ละกันจุดไฟเผามาเลยไหม

ถ้าหากจุดปุ๊บเนี่ยนะบ้านเป็นไม้แบบนี้

ไหม้ทั้งบ้านครับไม่ได้ไม่ได้

เพราะว่าไปสร้างรังอยู่ใกล้กับสายไฟฟ้าที่เชื่อม

ทำไม่ดีเกิดไฟรั่วขึ้นมาช็อตเอานะ
สุดท้ายครับก็ต้องดำเนินการด้วยการฉีดฉีดยา
กำจัดยุงฉีดพ่นเข้าไปในรังของต่อนี่แหละครับ
แล้วก็ต้องอุดรอบรังให้หมดนะครับ

แล้วต่อมันก็จะหายกันไปเองประมาณนั้น

ตัวต่อมันก็บินว่อนเต็มไปหมด

เพื่อป้องกันครับไม่ได้ไปขึ้นยานอวกาศแต่อย่าง
มันก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะคุณ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกว่าพี่แกจะจัดการกับเจ้าต่อพวกนี้ได้
ก็เล่นเอาเหงื่อแตกเลยทีเดียวครับ
ไปดูกันหน่อยว่าพอเสร็จภารกิจแล้วเป็นยังไงครับ

ร้อนนะ เหงื่อ
ลมเหรอ เป็นอะไรเนี่ย พูดไม่ออกนี่คือเป็นลมครับเท้า
ครับ น้องใหม่จับต่อ แล้วไม่กลัว มันไม่กลัวครับ
ลัวคน อ๋อ กลัวเหมือนกันเนาะ ไม่เราอะไม่กลัวหรอ แล้วทำไมต้องทำอะ ก็ต้องทำครับ เพราะอะไรเพราะเป็นอาสา ครับ
ทำไมต้องทำอะอ๋อมันต้องทำครับ

คำนี้คำเดียวทำให้เขาต้องทำแบบนี้

น้องบอสเก่งมากเลยค่ะ
น่าเห็นใจน้องบอส ถอดชุดออกมาเอาจะเป็นลม

ไม่เกี่ยวคนนี้คนนี้เขา
หน้าท้องเขามันจะได้รับลม

พอน้องบอสถอดออกมานี่ได้รับความชื่นชมมากนะครับไม่บ่นสัก
คำเลยหอบอย่างเดียว

รื่องที่ต้องเสียสละนะน้องบอสนี่เสียสละมาก